ไทยรัฐจอประเด็นเรายังเกาะติดเรื่องสถานการณ์ภัยแล้งนะครับ
ปีนี้มีแนวโน้มรุนแรงตั้งแต่ต้นปี
นอกจากส่งผลเรื่องของน้ำปลาปลาที่จะทำให้น้ำเค็มแล้ว
ภาคของการเกษตรตอนนี้ยังได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ

เป็นหนึ่งในไม้ประดับที่เคยทำรายได้ราวหลักแสนต่อเดือนให้ชาวสวนในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
แต่ตอนนี้เริ่มมีใบสีเหลืองใบไหม้และกำลังยืนต้นตาย
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำเค็มรุก โดยเฉพาะในคลองที่ใช้เพื่อการเกษตรตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม
ชาวสวนเล่าว่าน้ำเค็มปีนี้ลุกเข้ามาเร็วกว่าปกติจากเดิมจะเป็นช่วงมีนาคมถึงเมษายน
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะต้องเผชิญฝนแล้งยาวนานจนถึงเดือนมิถุนายน
จึงมีความกังวลว่าสถานการณ์จะรุนแรงยิ่งกว่าปัจจุบัน
นี่ก็ยังไม่ทราบว่านี่เป็นพึ่งต้นมกรา
จนจะถึงมิถุนาถึงจะหมดเนี่ย
คาดว่ามิถุนานะครับมีฝนแล้ว
มันคงจะเจือจางลงหรือว่าหมดไป
ไม่ทราบว่าน้ำเราจะพอใช้ถึงเวลานั้นหรือไม่
นะครับเพราะโดยปกติแล้วน้ำเค็มจะมาเยอะ
ก็มีนาเมษาของทุกปีนะครับ
ฝากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ยังคงประสบกับปัญหาน้ำปลาปลาเข็มเป็นบางช่วง
แต่ก็ยังไม่พบผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
ที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
จากสาเหตุการบริโภคน้ำปลาปลาเข็ม

ร่างกายจะได้รับโซเดียมคลอรายจากอาหารเป็นหลัก
ขณะที่น้ำปลาปลาจากการประปานครหลวง
กำหนดค่ามาตรฐานโซเดียมไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตร
และคอรายไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร

โดยยึดค่ามาตรฐานจากการประปานครหลวง
ยกตัวอย่างผู้ที่มีร่างกายปกติ

เท่ากับว่าได้รับโซเดียม สี่ร้อย มิลลิกรัม
ซึ่งยังห่างจากค่าแนะนำความต้องการโซเดียม

แต่อย่างไรก็ตามกลุ่มที่มีความเสี่ยง
หลีกเลี่ยงและควบคุมการบริโภคโซเดียม

เพราะฉะนั้นเมื่อมีน้ำดื่มเข้ามา
ก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพได้บ้าง

ร่างกายของคนเราเนี่ยมีข้อจำกัด
คือเราจะจำกัดปริมาณโซเดียมคลอไรด์

ปริมาณ สองพัน มิลลิกรัมเนี่ยต่อวัน
หรือถ้าเป็นในรูปของเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ย
คือ ห้าพัน มิลลิกรัม หรือ ห้า กรัมต่อวัน

ที่ช่วงนี้น้ำปลาปลามีรสกร่อย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน